หลายประเด็นนะครับต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด
ทั้งความไม่แน่นอนเกี่ยวกับสหรัฐและก็ซีเรีย
รวมไปถึงการหารือกันระหว่างจีนกับสหรัฐณขณะนี้ด้วย
เราไปดูกันครับวางแผนการลงทุนจะทำอย่างไรดี

ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
จากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ

แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ครับผม

ก็เริ่มเห็นหลายคนนี่เริ่มลาแล้วนะ

สัปดาห์ที่แล้วนี่เขาบอกว่าเสาร์อาทิตย์นี่รถติด
โอ้โหตามเส้นทางเต็มไปหมด
ก็เดินทางนี้ก็ระมัดระวังนิดหนึ่ง ใช่ครับ
นะครับ ก็เกาะติดสถานการณ์เรื่องเศรษฐกิจนะตอนนี้คุณปิ๊ก
โอ้โหก็ต้องดูติดตามสถานการณ์โลกนะ
ช่วงนี้ก็ถ้าใครติดตามในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศเนี่ย
รู้สึกว่าจะเริ่มร้อนๆนะหลังจากที่ท่านประธานาธิบดีทรัมป์

ตอนหาเสียงบอกว่าเอ้ยเราไม่อยากจะไปยุ่งยากประเทศอื่นแล้วนะ
เราอยากจะ กลับมา อันนี้รู้สึกว่าไม่อยู่ในนโยบายหาเสียงด้วยนะ
นี่ไงก็เริ่มเริ่มแล้วนะครับก็ที่จะยิงโทโมฮอกไปหกสิบลูกเข้าซีเรีย
หลังจากที่ ประธานาธิบดีอัลอาซาดเนี่ยได้ทำร้ายประชาชนโดยการใช้อาวุธเคมี ใช่
ก็ใช้โทโมฮอกยิงออกไปหกสิบลูกนะครับ
ก็เริ่มมีการเมืองระหว่างประเทศเริ่มมีความที่จะมีร้อนระอุมากขึ้นนะ
เพราะฝั่งรัสเซียเองนะฝั่งเกาหลีเหนือเองก็มองว่าการกระทำครั้งนี้เนี่ยมันจะ คำนะครับ
ตา นะ เออ ฎหมายนะ เขาบอกว่าผิดกฎหมายด้วยนะครับ
เพราะว่าเป็นการถล่มโดยแบบโอ้โหไม่มีการเตือนมาก่อนเลยนะ

ก็ทำให้ทั้งเรื่องของราคาทองคำ ราคาน้ำมันอัตราแลกเปลี่ยนโอ้โหมีความผันผวนพอสมควรเลย น้ำมันใช่
นะครับเพราะว่าวันที่ยิงเนี่ยราคาทองคำนี่ปรับตัวขึ้นได้ดี
เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญกว่าๆเลยนะ

แล้วก็ราคาน้ำมันนะครับ ราคาน้ำมันเบรนท์ตอนนี้นี่ โอ้จากเขาบอกว่าช่วงก่อนๆอยู่ประมาณ ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม แถวๆนี้ อืม ครับ
ตอนนี้ ห้าสิบห้า แล้วนะคุณปิ๊กแป๊บเดียวเองนะครับ
กลับมาที่ในเรื่องของค่าเงินบาทเรานะก็ถ้าเอาเข้ามาเกี่ยวข้องค่าเงินบาทเราก็อ่อนลงนะ
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่าถ้าดูการระยะยาวๆหน่อยเนี่ย
เทียบกันตั้งแต่ต้นปีเนี่ยค่าเงินบาทเรานี่ก็ถือว่า

โอ้โหแข็งเยอะนะเทียบกันว่าแข็งอันดับต้นในเอเชียเลยทีเดียว
เรียกว่าถ้าเกิดต่ำกว่า สามสิบห้า บาทต่อเหรียญดอลลาร์สหรัฐนี่
ถือว่ายังแข็งอยู่นะคุณปิ๊ก นะครับ ใช่ครับ
แต่ก็ผันผวนนิดหน่อยในช่วงนี้ก็ต้องจับตาดูไว้นะครับ
ถ้าเกิดติดตามสถานการณ์เหล่านี้ดีๆเนี่ย
เวลาคุณส่งออกไปเนี่ยถ้าเกิดเงินบาทแข็งเกินไปนี่อาจจะไม่ดี
ใช่เพราะว่าในเรื่องของบางคน
ค้าขายซื้อข้าวซื้อของส่งออกขายต่างประเทศ
กำไรประมาณสักสี่ห้าเปอร์เซ็นต์

ก็อาจจะทำให้ตัวการอัตราแลกเปลี่ยนมีผลกระทบต่อกำลีกำไร
เพราะงั้นเนี่ยก็ยิ่งช่วงนี้นะครับมีความผันผวนค่อนข้างเยอะนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้นำเข้าหรือผู้ส่งออก
เรื่องค่าเงินเราอย่าไป เกรงกำไรมัน
นะครับก็ป้องกันความเสี่ยงตรงนี้จะดีกว่า โฟกัสเรื่องการค้าขายนะครับ ดีกว่านะ
เมื่อวันศุกร์นี้ตลาดหุ้นปิดไปที่

เพราะว่าทางนักวิเคราะห์ของเรามองว่าถ้าเกิดอยู่บน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ได้เนี่ย

แถมคนที่ซื้อสุทธิเมื่อวันศุกร์นะฮะ
ก็ยังเป็นนักทุนสถาบันนะครับซื้อไป หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะ
ต่างชาติซื้ออีกนะครับอีกประมาณห้าร้อยล้านนะครับ
ก็ถือว่าในกลุ่มของตลาดหุ้นไทย
เมื่อวันศุกร์เนี่ยเขาบอกว่ากลุ่มแบงค์นี่นำเลย
ก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่นะครับรับเงินฝรั่งได้

แล้วอย่างง่ายนี่ล่าสุดงานมอเตอร์โชว์ใช่ไหม

นะครับเขาบอกว่ายอดจองนี่ทะลุแล้วนะ

เป้าอยู่ที่ประมาณ สาม สามหมื่นห้าพัน คัน ครับ
ตอนนี้เป้าถึงแล้วแต่ รถบางรุ่นนะครับ อืม

ราคาที่ขายปีนี้เนี่ยเกินล้านนะ

โอ้โหบอกไม่รับจองแล้ว
เพราะว่ายอดที่จองนี่เกินนำเข้ามาแล้ว
อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ทำให้เราเห็นว่าเอ้ย ผู้มีรายได้นะจะจับจ่ายลงทุนซื้อขายเนี่ย
คนมีกำลังซื้อก็ยังซื้อได้นะครับแล้วก็เศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยเราก็ดูเหมือนว่า
ตัวนี้ก็เป็นตัวชี้วัดนะว่าเราฟื้นตัวนะครับมีการจองกันมากขึ้นนะครับ
นะครับ วันนี้เอาสไลด์มาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็สรุปประเด็นทั่วโลกนิดนึง
ว่าประเด็นทางด้านเศรษฐกิจตอนนี้มีอะไรบ้าง

ปัจจัยภายนอกประเทศนี้ก็มีเรื่องกระทรวงแรงงานสหรัฐเผยตัวเลขจ้างงาน

เพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน ตำแหน่งนะครับ

ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าเดือนก่อนหน้าโอ้โหมันขึ้นมาหลายแสนไงเดือนกุมภานะครับ
แต่ว่าตัวเลขที่น่าจับตาก็คือว่าตัวเลขการว่างงาน
ตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ต่ำสุดในรอบตั้งแต่ปี สองพัน

อันนี้ก็เป็นตัวเลขที่สอบว่าเศรษฐกิจอเมริกามีการจ้างงานที่ดีขึ้น
แล้วก็จะทำให้ตัว อเมริกาเนี่ยปีนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยที่ถี่มากขึ้น

พอแข็งค่าขึ้นปุ๊บ
จริงก็คือหมายถึงเงินเนี่ยจะไหลกลับมาที่อเมริกาอีก

เพราะว่า ผลตอบแทนที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ

แล้วก็ที่น่าจับตาอีกอันหนึ่งก็คือ
ทางคุณวัฒนธรรม ของเรานี่แหละอืม ครับ
พระเอกตอนนี้ จะไปคุยกับทางจีนใช่ไหมคุณปิ๊ก
ฮะก็คุยทั้งเรื่องการค้าการขายเรื่องของการการบ้านการเมือง
เรื่องของเกาหลีเหนือต่างนานานะครับ

จริงทางบ้านเราก็ยังติดตามอยู่เหมือนกันนะ

เพราะเขาบอกว่าเผื่อผู้ส่งออกเนี่ยอาจจะเสียประโยชน์

โอ้ถ้าแทรกแซงเราคงไม่แข็งอันดับต้นๆในเอเชียหรอก

แต่มาตรการ ง่ายก่อนเลย
ตอนนี้เขาก็เลยลดพันธบัตรรัฐบาลที่จะประมูลออกมา

ก็ทำให้ต่างชาติที่เข้ามาเก็งค่าเงินนะ
เข้ามาเก๊งเรื่องพันธบงพันธบัตรนะ
ก็ลดลาวาสอกลงไปก็ทำให้ค่าเงินบาทเราเนี่ย
อยู่ในโหมดที่อ่อนค่าลงนิดนึงในช่วง ที่ผ่านมา ใช่
นะครับ ก็บ้านเรายังดูดีนะ
นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเรานี่จริงๆก็ถือว่าก่อนหน้านี้คุณ
ที่ทางคุณทรัมป์ออกมาบอกว่าบ้านเรานี้ได้ดุลค่อนข้างเยอะใช่ไหม

แต่ว่าถ้าคิดเป็นเม็ดเงินแล้วเราก็อาจจะไม่ได้มากนัก

นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เหตุการณ์ร้อนนี่ต้องติดตาม

นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านเนี่ยติดตามรายการของเรา

ขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เนทแล้วก็พี่ปิ๊กด้วยนะ

บรรยากาศการลงทุนภาพรวมวางแผนอย่างไร